น้องนายนพัฒน์ไปก็ไม่ได้คาดหวังนะคะเป็นพระเอกร้อยล้าน

ใช่นะคะก็เฮฮาสนุกดีเดี๋ยวเล่าให้ฟังแต่ว่าเรื่องนี้นะคะเรื่องที่น้องนายเนี่ยนะคะเขาอะไรแกล้งคุณแม่แม่หมูนะคะ
โครงอัดคลิปเนี่ยแหละค่ะแล้วเสียจริตขอพี่ติ๊กอนุญาตอัดคลิปเอาไว้นะคะ ตลกมากนะคะ
ปรากฏว่ามันเกินคาด เขาสุดเขาอ่อนอะไร พอเจอพี่ติ๊กแล้วมีสายเข้าอะไร อ๋อใช่ใช่คือพอดีพอดีส่งเราสั่งพัสดุอะไรอย่างงี้ด้วยครับ
ก็โทรมาพอดีแม่ก็แบบ ลนไม่รู้จะทำยังไงอย่างเงี้ยปรากฏวางครับ

เพราะผมว่าแม่ผมน่าจะตลกแน่เลยอะไร
ค่ะก็เฮฮาอย่างที่เห็นส่วนหนังนะคะ

ชายหนุ่มทั้งหลายต้องหลงรักใบเฟิร์นแน่นะคะ
ก็เป็นเรื่องของเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียน
คือแอบรักเพื่อนตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะกล้าบอกหรือเปล่าถ้าเกิดบอกไปบางทีความสัมพันธ์เปลี่ยนนะพี่แจ๊ค แจ๊คเคย ถูกต้องแล้วก็
ไม่มีอะค่ะ แต่ไม่อิน เพราะว่าไม่ไม่เอาพูดตรงๆไม่เอาเพื่อนมาเป็นแฟนหรอก แต่ในเรื่อง เมา แต่ก็เราติดตามดูได้นะค่าย จี ดี เอช นะคะ ก็ สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยค่ะ วันวาเลนไทน์เข้า เพราะว่าเพื่อนพี่แจ็ค ค่อนวงการบันเทิงนะ ถ้าเกิดรักขึ้นมาดิฉันตั้งวงเมาส์เลยนะ